ไม่ได้เป็นความจริงตามที่เขาพูดมาทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้นะครับสำหรับประเด็นนี้นะครับครับ
แล้วเรื่องการหย่าร้างที่บอกว่าเราไปมีคนอื่นอะไร
ยังไงข้อเท็จจริงเป็นยังไง คือประเด็นการหย่าร้างนี่จริงๆ
ถ้าได้สอบถามจากเขาจริงเขาเป็นคนที่ขอหย่าร้างเองนะครับ
อ่าครับนี่คือประเด็นนี้ครับ เขาขอหย่าร้างกับเราก่อน ใช่ครับ
ผมขอถามนิดนึงก่อนหน้านี้ที่เป็นสาเหตุของการหย่าร้างอะคุณ
เรามีปัญหาอะไรกันนะครับ คือเราก็มีปัญหากันมาตลอดนะครับ
ปัญหานู่นนิดนี่หน่อยก็เป็นมาเรื่อยตั้งแต่ตั้งแต่คบกันเลย
นะครับแต่มันก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆจนมันมาถึงจุดแตกหักในปัญหาหลายๆอย่างนะครับ
ก็เลยตัดสินใจที่จะหย่าร้างกันครับผม แสดงว่าก็เป็นปัญหาชีวิตคู่เหมือนคู่ทั่วไป
ครับปัญหาทั่วไปครับปัญหาทั่วไปเขาต้องการอะไรจริงๆ
ที่มองได้ตอนนี้พี่นักข่าวเขาก็บอกว่าปัญหาที่มองได้ตอนนี้จริงก็คือการดิสเครดิต
ต้องการทำให้เสื่อมเสียซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรแค่นั้นเองครับ
มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเราเนี่ยครูอันนี้อันนี้จริงไหมหรือว่าเป็น
คือผมไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนเขารู้ได้ไงว่าเรามีสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ซึ่งถ้าผมคุยกับใครผมต้องมีชู้สาวหมดเลยอะครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ผมขอปฏิเสธตรงนี้นะครับ มีนักเรียนเยอะนะครับ จ
ทำงาน กันไปทั้งสองฝ่ายนะครับส่วนที่ ที่เขากล่าวหาอะไรผมมาก็
ก็ให้มันผ่านไปครับผมไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้น
เพราะว่าสิ่งที่มันจะลำบากก็คือ

ก็คือไม่อยากให้ใครลำบากก็คือขอหยุดไว้แค่นี้ครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับเพื่อความสบายใจครับ ก็เพื่อความสบาย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี